ไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งอายุสามสิบปีต้องทุกข์ทนทรมานมาร่วมห้าปี
หลังจากที่ถูกสังคมรังเกียจลูกก็ถูกคนล้อว่าแม่เป็นเอดแม่เป็นเอด
เพราะว่าเธอไปคลอดลูกคนที่๔กับคนที่๕
และถูกสังคมรังเกียจมาตลอดห้าปีที่ผ่านมา
แต่ล่าสุดครับเมื่อปีที่ผ่านมาเธอคลอดลูกคนที่หก
นั่นหมายความว่าตลอดห้าปีที่ผ่านมานั้นเนี่ย เธอเสียหาย
ถูกประนามไปแล้วแล้วเธอก็ไม่ได้เป็นเอดด้วย

นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
พาผู้เสียหายคือนางมณีรัฐคงหอมอายุสามสิบปี
ไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมจากนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
หลังจากโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งครับในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทั้งที่เธอไม่ได้มีเชื้อนี้ครับ
ผู้เสียหายบอกว่าหลังเธอไปคลอดลูกคนที่สี่ที่โรงพยาบาลนี้เมื่อปีห้าเจ็ด
ต่อมาปีห้าแปดเธอก็คลอดลูกคนที่ห้าที่โรงพยาบาลเดิม

จากนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เธอคลอดลูกคนที่หกที่โรงพยาบาลในจังหวัดพิษณุโลก
และตลอดห้าปีที่ผ่านมาเธอกับลูกมีผลกระทบในชีวิตอย่างมากครับ
คนรอบข้างรังเกียจเพื่อนก็ถูกล้อ
ลูกนะถูกเพื่อนล้อแม่เป็นเอดแม่เป็นเอดเพื่อนลูกก็เสียใจนะฮะ
ไม่กล้าไปโรงเรียนและตัวเธอเองก็ไม่กล้าไปส่งลูกที่โรงเรียน

จึงต้องการให้ทางโรงพยาบาลที่ตรวจผิดพลาดรับผิดชอบ
และถอดชื่อเธอกับลูกของเธอนั้นออกจากการเป็นผู้ติดเชื้อ
เพราะว่าโรงพยาบาลบอกว่าลูกของเธอติดเชื้อด้วย

แล้วโรงพยาบาลก็บอกว่าอะงั้นเดี๋ยวจ่ายเงินเยียวยาให้ละกันห้าหมื่นบาท

จนกระทั่งต้องออกมาร้องเรียนกับศูนย์ดำรงธรรม
แล้วก็ไปยื่นเรื่องกับกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
เอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลทุ่งสงครั้งรัฐ
เขาตรวจให้หนูทั้งสามวิธีแต่ว่า
เขาบอกว่าผลผลเลือดของหนูยังไม่ปกติ แล้วก็เขาส่ง
เลือดไปให้โรงพยาบาลมหาราชตรวจคือวัน
กันแล้วก็ส่งไปแล้วเขาลง
มันการเป็นอยู่ใช้ชีวิตในสังคมมันอยู่ลำบากค่ะ
คือลูก ญาติพี่น้องอะไรเขาก็ไม่รู้
แต่ว่าคนในสังคมเขารู้
โรงพยาบาลแรกที่เธอไปตรวจคือโรงพยาบาลทุ่งสงศ์
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
แล้วก็ที่บอกว่าจะจ่ายเงินเยียวยาให้ห้าหมื่นบาท

ซึ่งสภาธนายความบอกว่าตอนนี้
ที่คำชี้แจงของโรงพยาบาลเขาบอกว่า
มันเกิดจากความผิดพลาดของเครื่องมือในการตรวจ
ไม่ใช่ความผิดพลาดของแพทย์นะครับ

ก็คิดว่าน่าจะมีคนที่เกิดจากความผิดพลาด

คือถ้าบอกว่าไม่ใช่ความผิดพลาดของแพทย์

แสดงว่ามีคนถูกตรวจผิดหลายคน

เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข
ก็ชี้แจงว่าทางกระทรวงสาธารณ
สุขเองได้ข้อมูลจากโรงพยาบาลที่ถูกร้องเรียนคือโรงพยาบาลทุ่งสงศ์นะฮะ
แล้วก็จะเร่งตรวจสอบเรื่องดังกล่าวว่าเป็นความผิดพลาดของบุคคลหรือเครื่องมือแพทย์
เพราะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปเขาอ้างว่าเป็นเรื่องของเครื่องมือแพทย์
พร้อมจะดำเนินการเรื่องของการเยียวยาควบคู่ไปแล้วก็ใช้เวลาสักประมาณไม่เกินสองสัปดาห์
น่าจะได้รู้ผลแล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
ส่วนโรงพยาบาลที่สองนั้นก็ไม่ได้มีความผิดเพราะว่าเขาตรวจสอบแล้วไม่เจอ
คือโรงพยาบาลมหาราชที่จังหวัดพิศนุโลกนั่นเอง